เรื่องนี้ยังไม่จบอย่าเพิ่งลำไยกันไปนะอ่านกันมาทั้งอาทิตย์แหละ
ขอเล่านิดนึงแล้วกันเรื่องราวการจบความสัมพันธ์ของ
คือหลายคนยังให้ความสนใจกันอยู่เอาพูดตรงนะ
คุณผู้ชมนะฮะแบบหมดเปลือกแล้ว
ความสัมพันธ์เก้าปีที่มันยาวนานมานี่ฮะ
กับพระเอกรุ่นพี่ทั้งคู่จบกันได้ด้วยดีค่ะ
แต่ก็ยังไม่วายนะจ๊ะมีชาวเน็ตแล้วก็เพจดัง
ขุดคุยค่ะจนทำเอาแฮชแท็กเวียสุกลวัฒน์เนี่ย
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาเนี่ยอย่างหน้าจอที่ขึ้นโชว์นี้ฮะ
เชื่อมโยงไปยังประเด็นมือที่สามอีกนะฮะ
ซึ่งก็มีทั้งนางเอกร่วมช่องวิกหมอชิดอย่าง
น้องพระพายระมิดาแล้วก็น้องพลอยพัทรากรค่ะ
ที่ร่วมแสดงภาพยนตร์หมูป่าระดับฮอลลีวูด
สิบสามหมูป่าเนี่ยถูกโยงว่าเป็นมือที่สามไปโดยปริยาย
หลายคนว่าไปแบบนั้นนะแต่จริงเนี่ยน้องเนี่ยเขาก็ออกตัวกันแล้ว

เจ้าตัวก็ตอบเกี่ยวกับข่าวลือต่างที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ว่าตัวเธอนี่นะคะเคลียร์ไปแล้วพี่
ประเด็นผ่านการตอบคำถามครั้งก่อนไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เบลขออนุญาตเนาะ

ถามนี้อีกแล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงเบลล่าค่ะ
เบลได้ตอบในส่วนของเบลไปหมดแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้า

ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ

ก็ได้กำลังใจแฟนคลับไปกันเยอะนะเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็จากปมเลิกราที่หลายคนคาใจกันอยู่นะ
แล้วก็อยากฟังคำตอบจากฝั่งของพี่เวียบ้าง

น้องพลอยพัทรากรนะฮะเขาไปแจ้งความนะไปแจ้งความนะเขาไปฟ้องเกรงคีย์บอร์ดนะ

เอาเป็นว่าก็เม้นต์กันเผลาแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้เดี๋ยวรอฟังจากปากพี่เวียอีกทีนะคะ ถูกต้อง